วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ให้ เป็นท่า ออกกำลังกายกัน ดีกว่า มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะค่ะ
แต่ดูท่าตอนนี้ลมแรงมากเลยเดี๋ยวคงจะฝนตกไม่นานนี้
ยังไงทุกคนเตรียมพร้อมกลับบ้านกันด่วนเลยนะคะฝนจะเทลงมาแล้วค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะวันนี้น่าจับตามองในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคตะวันออกอีสานตอนล่างภาคกลางรวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จนไปถึงภาคใต้ตอนบนเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ดีเปรชั่นอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่ง
ความกดอากาศต่ำกำลังแรงแต่ก็ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันได้นะคะพื้นที่ไหนบ้างดูจากแผนที่อากาศตรงนี้นะคะ
คุณผู้ชมเราจะเห็นร่องฝนนะคะพาดผ่านบริเวณนี้นะคะ
ขณะที่ลมค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงขึ้น
เนื่องจากว่าพายุระดับหนึ่งนั้นดึงความชื้นไปรวมตัวนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะจะมีฝนตกหนักมากเลยนะคะ
ลองดูทิศทางของพายุที่จะเคลื่อนตัวนะคะจากดีเปรสชั่นเมื่อวานนี้นะคะ
วันนี้อ่อนกำลังลงแล้วนะคะแล้วก็อยู่ที่กัมพูชา
จะเข้าภาคตะวันออกของประเทศไทยพาดผ่านมาที่อ่าวไทยนะคะ
แล้วก็เลยไปทางมหาสมุทรอินเดียค่ะคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศ
ต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักนะคะถ้าหากขับรถเนี่ย
ก็คงต้องปัดที่ปัดน้ำฝนเบอร์สามเบอร์สี่นู่นเลยนะคะ
แล้วพื้นที่ไหนบ้างถ้าดูภาคอีสานนะคะก็นับตั้งแต่กาลสินร้อย
เอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะคะ
ญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการ
กรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีอายุทยา
สิงห์บุรีสระบุรีอ่างทองและสุพรรณบุรีนะคะ
สำหรับภาคตะวันออกทุกจังหวัดเลยค่ะแต่เน้นหนักหน่อยที่จังหวัดจันทบุรี
และจังหวัดตราดเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
ส่วนภาคใต้เน้นภาคใต้ตอนบนค่ะคือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะคะ
ส่วนพื้นที่ระนองสุรธานีพังงากระบี่ภูเก็ตนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนั้นเป็นอิทธิพล
ที่ได้รับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนั่นเอง
คลื่นลมในทะเลสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ห่างฝั่งออกไปหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร
ชาวเรืองดเดินเรือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เก้าตุลาคมนี้กันด้วยนะคะ
จับตาดูให้ดีแล้วเย็นนี้กลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่วันนี้
ลากันไปก่อนนะคะคงต้องขอออกกำลังกายสักเล็กน้อยแล้วกัน